การประชันกันของตลกอาวุโสสองเพื่อนซี
นโย่งเชิญยิ้มและน้าพวงเชิญยิ้ม

เฮ้ย รีบๆตอบผมอยากรู้เรื่องนี้ว่ะ

ติดตามชมได้ในรายการศึกสุดที่รัก

แต่ว่าคู่แกต้องแพ้ฉัน